สวัสดีครับ

เข้าสู่เกมโชว์ที่ไม่เหมือนใครครับ

ที่เราให้คุณมาร้องเพลงนะครับ
ไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดีนะครับ

เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

เมื่อใดก็ตามที่คุณร้องครบสิบ
แต่สำหรับผู้หญิงคนนี้
รายการของเราซื้อเวลาให้เธอได้

กลับไปดูแลลูกดูแลหลาน

นี่แหละรายการของเราถึงอยาก

มาวันนี้ไม่รู้ว่าจิตใจเธอจะดีขึ้นหรือยังค่ะคุณป่า

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

คุณแม่ฟ้าวันนี้มาในชุดแบบรัดกลุ่มเต็มที่

ก็ชื่นใจแล้วล่ะค่ะ

แม่ก็ดีใจแล้วแหละ ไม่ งั้นหยุดเล่นเลยดีกว่า วันนี้เช่นเดิมไม่ได้มาคนเดียวมีลูกสะใภ้กับหลาน
ทั้งสองคนขุนช้างและขุนแผนมาให้กำลังใจอย่างเต็มที่เลยนะคะ ป้าฟ้า น้องขุนแผนน้องขุนช้าง
ทีนี้เงินหนึ่งหมื่นที่มีอยู่เนี่ยนะคะ
ป้าฟ้าก็อยากได้แค่ห้าหมื่นเท่านั้นตอนนี้อีกสี่หมื่น
หนทางเนี่ยยังไม่ไกลมากความหวังหนูว่าตอนนี้ในหัวใจป้าฟ้าเนี่ย
มีความหวังเต็มเปี่ยมเลยล่ะที่จะได้กลับบ้าน
ถ้าวันนี้เราได้จริงเลยห้าหมื่นเนี่ย

กลับเดี๋ยวนี้เลยไหม ค่ะเอาหลานไปเลยแวะโรงงานเก็บผ้ากลับเลย
วันนี้มีความฮึกเหิมกี่มากน้อย
รู้สึกว่าเต็มร้อยอะค่ะเต็มร้อยแล้ววันนี้ไม่ร้องไห้แล้วนะคะ

เราร้องไห้ได้ครับร้องร้องไปเลยนะครับ
แต่ร้องแล้วต้องพอต้องหยุดต้องเลิกแล้วก็ต้องเริ่มกันใหม่
ในชีวิตเคยร้องไห้ให้ใครเห็นกี่ครั้ง
จำได้ครั้งแรกพี่สาวตายร้อง ค่ะ
ตอนนั้นก็ประมาณอายุสักยี่สิบห้าปีค่ะค่ะแล้วครั้งที่สองก็พ่อตาย

หมดแล้วค่ะสัญญาเลยว่าน้ำตาจะไม่หลั่งเราไม่รู้ยังไงไม่รู้
แล้วก็มาครั้งนี้แหละ เห็นกันทั้งประเทศ ครั้งนี้แหละ

คนไม่ใช่พระอิพระปูนจะร้องไห้ไม่ได้
นะฮะคนเรามีอารมณ์มีความอ่อนไหว

เอาละวันนี้นะฮะคุณฟ้ามาด้วยความมั่นใจเต็มร้อย

วันนี้ถ้าทำได้เนี่ยผมว่าภายในเวลาของรายการเรา

ตัวนี้ตัวช่วยก็ยังไม่ได้ใช้เลย ถ้าวางแผนดีดี ยังเลยครับ
ไม่ประมาทไม่เสียดายตัวช่วยหนูมั่นใจว่า
มาถึงเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาครับ
ลักษณะอาการ แบบนี้เนี่ย

เคยฟังนะคะแล้วก็ชอบด้วยนะเพลงนี้

เคยร้องไหมล่ะคะชอบฟังแล้วเคยร้อง
พาหลานเดิน ก็ร้องค่ะ

ร้องที่ชายหาดแม่ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกแต่ว่าชอบ ค่ะ ร้องให้หินฟัง แต่มาวันนี้ตรงนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง
ก่อนเลยนะฮะตอนนี้คุณฟ้ามีอยู่แล้วแน่ๆนะครับในกระเป๋าเลยหนึ่งหมื่นบาท ถ้าเลือกที่จะหยุดไม่เล่นแล้วรับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ กลับเลยแต่ ค่ะ ค่ะ
ต่อถ้าเกิดร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งหนึ่งแต่ตัว
ถ้าเกิดมันยังไม่ได้ที่ต้องการเปิดไปเลยสามแผ่นได้ยังไง
ก็ได้สองหมื่นสองหมื่นนี่เห็นบอกทำมาตั้ง สองปีนะเออนะคิดดูให้ดีนะครับ สองปี สองปี
คุณฟ้า ต้องให้ชัวร์นะอย่าเดี๋ยวเสียดายโอกาส นะคะ ครับ ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วนะฮะ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณฟ้านะครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ครับ เหมือนก็กล้ากลัว คุณฟ้าบอกแล้วว่าไม่เคยร้องจริงจัง นะฮะคือสู้นี่ พึ่งตัวช่วยแน่นอน ใช่ไหม ค่ะ
นาที อย่าเสียดาย
นะกระวนกระวายกระวนกระ
ลุกลี้ลุกลน สับสนอลหมาน นะฮะ เขากลับมาเขาจะตอบ สับสนอลหมาน คือ

ยังไงอ่า อันนี้ไปทวนเนื้อ เดี๋ยวนะ แหม เปล่าเปล่านี่ทวนเนื้อหรือเดินแบบ ไปทวนเนื้อมาค่ะ ไอเนื้อที่ทวนเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณฟ้าตัดสินใจให้ดี
มีให้คุณฟ้าเลือกแล้วนะครับหกแผ่นป้าย
เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

สามเพลง นับเพลง

ใช้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะ

สองคำแม่น่าจะร้องได้
มันมีที่ที่ไม่มั่นใจสองคำ สองคำแล้วเดาเอาเหรอฮะ

น่าจะใช่อะค่ะ อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะ ตัดสินใจ แล้ว แต่ตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าไม่ ใช้นะ

คุณฟ้านะฮะตัดสินใจแน่วแน่แล้วนะครับ
ว่าจะร้องเพลงที่สองนี้โดยไม่ใช้ตัวช่วยเลย

โอเคครับลูกขอบคุณครับ

ขอให้โชคดีนะครับจากใจจริง

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ตรงไหน ตัด

บอกว่ารักรักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รักหวังมีเพียงท่านเทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกลาช่วยมาจ้องตา
จำที่
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่ง
ให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
อยากขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ

คำว่าอะไรครับ จะอยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า ถ้าหากวันไหนรัก
เธอไม่สมปรารถนาแม่ว่าตรงนี้ที่จะเป็นปัญหากับแม่ คิดว่ามันมีคำไหนบ้าง ขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
หรือว่าจะอยู่ มีจะหรือจะไม่มีจะ หรือ ค่ะจะมีจะหรือไม่มีถ้าผิดไม่จะผิดตรงนี้ แต่หนูชอบนะผู้หญิงวัยเนี้ยนะ วัยแบบ
กำลังขบเพาะเนี่ยหกสิบสองเนี่ย แล้วร้องเพลงอย่างเงี้ยแล้วเสียงเนี่ยคุณป่าผู้หญิงวัยนี้เผลอๆสั่นเครือแล้วนะ

หรือว่าการที่ทำงานเนี่ยก็ถือว่าได้ออกกำลังกายเนอะ

จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวกลับไปอยู่กับลูกกับหลาน
ถ้าได้เพลงนี้ถูกต้องเนี่ยสวยหล่อเลยนะ

แล้วเหลือตามเป้าอีกแค่สองเพลง

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณฟ้าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณฟ้า ร้อง
คุณฟ้า ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

โอ๊ยดีใจจังเลยร้องได้แบบนี้

สองหมื่นบาท